เรื่องของสิ่งมหัศจรรย์ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้
จะพาคุณผู้ชมไปที่วัดไผ่แขกนะคะ
เราเล่ากันบ่อยว่าที่วัดไผ่แขกก็มีเทพมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย
ให้ขอโชคลาภอย่างเท้า พ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
ซึ่งวันนี้นะวิธีการขอเนี่ยนะคะต้องไปขอกับผู้รู้
ใช่และจะขอแบบไหนนะคะติดตามกับหมอไก่ในช่วง พิกัด เฮง พิกัดเฮง ส่วนมากก็มาขอโชคขอลาภกับพ่อขุนช้างเนี่ยแหละครับได้ครับพี่ ขอเรื่องธุรกิจอะค่ะให้ประสบความสำเร็จในชีวิตเรื่องหน้าที่การงานอะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ
หมอไก่อยู่ที่วัดอุทุมพระรารามค่ะ
หรือว่าวัดไผ่แขกอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ที่วัดนี้ค่ะมีเสียงร่ำลือกันว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคค่ะ

มาขอโชคขอลาบที่นี่นะคะตามหมอไก่มาได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่นะคะถือว่าเป็นทีเด็ดเคล็ดลับ
สำหรับการขอพรกับพ่อขุนช้างเลยค่ะ

ก็คือให้เรานะคะอธิษฐานในสิ่งที่เราต้องการกับพ่อขุนช้างได้เลยค่ะ

เดี๋ยวหมอไก่ค่ะจะขอพรเผื่อคุณผู้ชมด้วยนะคะ
ขอให้คุณผู้ชมหน้าจอนะคะที่ดูอยู่ในขณะนี้
ขอให้คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมใจปรารถนาค่ะจ้า
จากนั้นทีเด็ดของเราเลยนะคะ
อันนี้นะคะตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือฝาเครื่องดื่มเกลือแร่นี่ค่ะ
ใต้ฝานี้นะคะจะมีตัวเลขอยู่ค่ะ

อันนี้นะคะก็คือเป็นเลขนำโชคของหมอไก่และคุณผู้ชมค่ะ
และสำหรับประวัติของพ่อขุนช้างนะคะ
เดี๋ยวหมอไก่จะไปถามจากรองเจ้าอาวาสแบบละเอียดเลยค่ะ

นมัสการค่ะหลวงปู่ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะหมอไก่ค่ะ
ได้รับความเมตตานะคะจากหลวงปู่ดุสิตค่ะ
ที่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ
หลวงปู่คะคือหนูอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของ
ประวัติของพ่อขุนช้างอะค่ะว่ามีความเป็นมายังไงนะคะ
ประวัติพ่อขุนช้างของวัดไผ่แขกเนี่ย
ในปีพศหกสิบพ่อขุนช้างก็มาเข้าฝันอาตมา
บอกว่ามาขออยู่ด้วยจะมาช่วยให้วัดเจริญ

อาตมาก็เลยไปปั้นเข้ามา
ก็พอปั้นมาเกิดความศักดิ์สิทธิ์บังเกิด
ซึ่งมีชาวบ้านแห่มากราบมาไหว้
มาขอพรขอโชคขอราบกันกันมากมาย
และที่คุณผู้ชมนะคะเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ
คือไอ้จ้อยหรือว่าน้องจ้อยนะคะ

น้องจ้อยนี้นะคะถือว่าไม่ธรรมดาเลยค่ะ

แล้วน้องคนนั้นค่ะได้พูดเลขขึ้นมา
พ่อแม่เขาก็เลยเอาไปเสี่ยงโชคนะคะ
ปรากฏว่าได้โชคได้ลาบจริงค่ะ
สำหรับในเรื่องของการขอพรกับน้องจ้อยนี้นะคะ
ให้เราค่ะเข้าไปยืนใกล้ใกล้กับองค์น้องจ้อยนะคะ
จากนั้นค่ะให้อธิษฐานขอพรคือพูดออกมาเลยนะคะ

รับรองว่าได้สมใจปรารถนาอย่างแน่นอนเลยค่ะ

ที่หมอไก่กำลังจะพาคุณผู้ชมไปขอพรขอโชคนี้ค่ะ

เกิดมาจากความฝันของชาวบ้านค่ะ
และนี่นะคะก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หมอไก่บอกว่า
พบได้ด้วยความฝันของชาวบ้านค่ะ
ประวัติความเป็นมานะคะของเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยค่ะ
ก็คือชาวบ้านนะคะได้ฝันค่ะ
ฝันว่ามีนางตะเคียนนะคะมาบอกว่า

เอาเรือลำนี้ค่ะที่จมอยู่ใต้น้ำขึ้นมา

ส่วนใหญ่นะคะคนที่เขาจะมาขอพรค่ะ

เขาจะมาขอพรเน้นในเรื่องของพวก

และถ้าใครนะคะมาที่วัดไผ่แขกแห่งนี้ค่ะ

กับเรื่องของการเสี่ยงเซียมซียักษ
เดี๋ยวหมอไก่ค่ะจะขอเสี่ยงเซียมซีนี้นะคะ
เพื่อที่จะเอาโชคเอาลาบกลับไปให้คุณผู้ชมค่ะ
มา ค่ะ เหมือนกับเซียมซีเล็กเลยอ่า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

สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงต่อที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ